จากสาวสวยมาดูกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมนะ
เล็กเรนเดลพูดแบบนี้หลายคนนึกถึงป่านึกถึงเขานึกถึงช้าง
หลายคนบอกว่าอเล็กกลับมาอยู่หน้ากล้องได้แล้วนะ
หลายคนบ่นคิดถึงผลงานการแสดงของอเล็กซ์นั่นเองนะคะ
ว่าเขาเป็นนุ่มรักธรรมชาตินะคะเพราะว่าเจอเจ้าตัวเนี่ยนานทีจะเจอในเมือง
กลัวจะไม่ได้เห็นงานบนจอแก้วจอเงินจริงหรือเปล่า
จะอำลาวงการยังไงหรือเปล่าไปฟังอเล็กซ์กันค่ะ
คือจริงเราถ่ายละครอยู่ทุกวีคครับ

แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นงานอื่น